เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นการฉีกกฎกฎกติกาหนังสือราชการ
เพราะว่ามีในอำเภอเทพาที่สงขลา
พาสงขลาใช้ศัพท์คำว่าจน

ยากจนยากจนอะไรอย่างนี้นะ
ใช้คำนี้เลยเอาซูมหน่อยซูมใกล้หน่อย

จนมากจนแบบแร้นแค้นจนสุด

ผมเคยได้ยินแม่ใช้คำว่าเนียนแจ๊ก
คือไอ้คำภาษาจนแจกเนี่ยเราถ้าเราพูดเราเข้าใจ

นี่หนังสือตาครุฑราชการท่านในอำเภอ
ท่านใช้คำนี้ในหนังสือราชการนะ
คือจริงมันต้องเป็นคำที่กึ่งทางการ

ฉีกกฎกติกามารยาทหนังสือราชการไทย
ใช้คำภาษาแบบบ้านแบบละเอียดภาษาท้องถิ่น

คือถ้าเราอ่านใช้คำว่ากูในใจ
ง คนคนต่างถิ่นจะ
แต่ถ้าเป็นคนใต้เข้าใจทันที
นี่ถ้าส่งจากสงขลาไปสุรินนี่งงเลยนะงงเลย
ส่งจากสงขาเทพาเข้ามธหนึ่งกระทรวงมหาดไทย
ผมว่าท่านก็น่าจะเอาช่วยเกาหัวฉันหน่อย
งงเหมือนกัน คงหาทหารปากใต้มาแปล ท่านประหลัดไม่รู้ด้วยเพราะท่านประหลัดไม่ใช่คนใต้
เพราะวันนี้ภาษาใต้ของแท้ขนาดแท้เลยนะฮะ

ท่านนายอำเภอสิทธิชัยเทพภูสาในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา

ช่วยสำรวจคนยากจนหน่อยจนละเอียดอะ
คือใช้คำว่าช่วยท่านสำรวจคนยากจนแบบละเอียดละจนมาก

นี่เขาเรียกน้อยแต่มากใช้คำนิดเดียวไง

นำร่องเหนือกลางอีสานใต้ภาคเหนือ
จนละเอียดอย่างนี้ท่านใช้เถอะ
ภาคใต้ยาวีเอาเลยอีสานท่านใช้ได้เลย
นายอำเภอเทพานำร่องมาแล้วจะโดนด่าเปล่า

นะฮะเป็นการฉีกกฎจดหมายราชการขนานแท้จริง ๆ ที่จังหวัดสงขลาครับ อะก่อนจะไปจากข่าวนี้ผมขอให้ปุ้ยออกเสียงอีกสักทีต้อง
คือคนใต้ออกเสียงแล้วจะได้แรงอก

ค่ะ ยอดเยี่ยมเลย